คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยหลายคนกลับมาทำงานวันแรก

กลับมาทำงานเริ่มต้นศักราชใหม่
ก็ต้องมีการทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล
เมื่อเช้านี้ค่ะก็มีการทำบุญใส่บาท

เพราะว่านายกรัฐมนตรีถือเอาเลิกดีนะ
โมงด้วยต้องเป็นเก้าโมงของวันแรกของการทำงาน

โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็ได้เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาท
เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่
แล้วก็มีคณะรัฐมนตรีมีผู้บริหาร
ข้าราชการเจ้าหน้าที่มาร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์

แล้วก็มีการทำบุญตักบาทพระสงฆ์หกสิบสามรูป

บริเวณสนามย่าข้างตึกไทยคู่ฟ้าที่ทำเนียบรัฐบาล
ก็ถือเป็นการเริ่มต้นการทำงานวันแรกของปีค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็มีการมาสักการะพระพรม

รวมถึงสการะสารพระภูมิเจ้าที่
ต้มกะทิสายบัวพะแนงหมู
นะคะก็นี่เพื่อความเป็นสิริมงคล
หลังจากนั้นก็เริ่มการประชุมคอรมอลนัดแรก
ทีนี้ค่ะเป็นบรรยากาศตอนที่นายก
กำลังจะเดินขึ้นตึกบัญชาการ
เพื่อเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี

นายกก็อวยพรสื่อมวลชนนะคะ
บอกว่าสวัสดีปีใหม่
ขอให้มีความสุขขอให้มีเงินใช้
ทีนี้สื่อมวลชนเองก็ถามนายกค่ะว่า
ท่านนายกคะท่านนายกจะทำอะไรเป็นพิเศษไหม

จะมีการแก้ชงแก้เคล็ดอะไรหรือเปล่า
นายกก็เลยตอบบอกว่าทำความดีไง
ถ้าเกิดว่าทำไม่ดีเนี่ยมันก็แก้อะไรไม่ได้
แล้วนายกก็บอกด้วยนะบอกว่า

ถ้าทำความดีไปวัดไหนก็ได้เหมือนกัน
อืมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
หมอดูหลายสำนักเขาเคยมีการออกมาทำนายไงคุณทัศนัย

การเมืองจะเข้าขั้นวิกฤตขัดแย้งหนัก

รัฐบาลจะหนักสุดส่อแววยุบสภา
แต่ผู้นำอำนาจยังเป็นคนเดิม
ที่สำคัญความเชื่อเขาก็มีพวกเรื่องของโหรศาสตร์จีน
เขาก็บอกว่าปีนี้เป็นปีชงของนายก

ปีมะเมียปีม้าเนี่ยเขาบอกว่าชงร้อยเปอร์เซ็นต์

ส่วนทางด้านนายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์

ก็ได้พูดถึงเรื่องของค่าเงินบาทของไทยที่แข็งค่า
แล้วก็ยอมรับนะคะว่าส่งผลกระทบต่อประเทศ
แต่ว่าทุกฝ่ายก็พยายามในการบริหารจัดการ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องกลไกหลายอย่าง
รัฐบาลเองก็ติดตามเรื่องนี้ตลอดต่อเนื่อง
ยืนยันด้วยนะคะว่าทุกฝ่ายไม่ได้นิ่งนอนใจ
จะดูแลเรื่องนี้อย่างเต็มที่
เช่นเดียวกันกับเรื่องปัญหาเศรษฐกิจค่ะ

พอช่วงปลายปีต้นปีเราถามว่าอยากได้อะไร
ส่วนใหญ่ประชาชนก็จะบอกว่าอยากให้แก้ไขปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ

รัฐบาลเองก็พยายามที่จะเร่งรัดนโยบายของกระทรวงต่าง

ถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะได้ยินคำที่บอกว่า

ว่าจะมีมาตรการเรื่องของเศรษฐกิจออกมาหลังปีใหม่นี้นะครับ